ที่นครศรีธรรมราชยังอยู่ที่ใต้เนี่ยแหละค่ะมีพระมรณภาพ
ครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยมีข่าวมาบอกว่าท่านลื่นล้มแล้วหัวฟาดพื้นก็เลยมรณภาพ
แต่ญาติบอกดูทรงแล้วไม่น่าใช่อะลื่นล้มยังไงทำไมมีรอยฟกช้ำเหมือนโดนกระทืบ
เหตุการณ์นี้นะคะเราได้รับการเปิดเผยจากญาติของพระที่มรณภาพอะค่ะ
พระประโยชน์จันทโกวัยหกสิบเก้าปีพระลูกวัดเขมวงสารามนะคะ
เขตเทศบาลเมืองปากพนังบอกว่าพระประโยชน์เนี่ยมรณภาพแบบผิดธรรมชาติ
ญาติก็นำศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดบางฉนากที่ตำบลปากพนังฝั่งตะวันออกค่ะ
ญาติญาติไปแจ้งความที่สพปากพนังบอกว่าติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
เพราะตามร่างกายเนี่ยเต็มไปด้วยบาดแผลฟกช้ำเต็มไปหมดเลย
ลูกชายของพระโยชน์นะคะก็บอกว่า ได้รับแจ้งจากทางวัดว่า
พระพ่อลื่นล้มในห้องน้ำเย็นวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายน
ซึ่งตอนนั้นพระพ่อไม่ได้อยู่รูปเดียวนะ มีพระที่จำวัดด้วยกันอีกรูปหนึ่งอยู่ด้วย
โดยพระรูปนั้นนี่แหละเป็นคนบอกว่าพระพ่อเนี่ยล้มหัวฟาดพื้น
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล จนกระทั่งต่อมาพระพ่อมรณภาพตอนตีสามวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน
ลูกบอกผมติดใจ ผมติดใจสาเหตุการตาย อืม
เพราะพระพ่อนี่มีบาดแผลฟกช้ำตามร่างกายศีรษะแล้วก็ต้นขา
อันนี้แค่ล้มจริงหรือมีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นกันแน่
แล้วก็เอามาก่อนจะเข้าเข้าโรง จากนั้นทางญาติญาติเขาก็สงสัยว่าเออมัน
แล้วก็มีการเปิดศพพลิกศพดู

ช้ำแล้วก็ส่วนแผ่นหลังทั้งหมดช้ำเป็นเลือดหมดเลย
แล้วก็มีตรงต้นขามีการช้ำแบบนี้ครับ
มีพยานลูกวัดอะไรเนี่ยก็อยู่กุฏิใกล้กันแล้วก็บอกว่า
เหมือนกับวันเกิดเหตุตอนเช้า เขามีการทะเลาะปากเสียงกัน สักพักหนึ่ง
แล้วก็มีมีตอนช่วงหลังจากบ่ายสองมาแล้วมันมีการทะเลาะกันอีก
ผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปที่วัดที่เกิดเหตุนะคะ
ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าวัดในค่ะไปเจอกับพระธงชัยอธิวโร
พระลูกวัดที่จำวัดอยู่กุฏิติดกัน
ก็บอกว่าก่อนหน้านี้มีพระรูปหนึ่งอายุประมาณหกสิบเจ็ดปี
เดินทางมาจากกรุงเทพมาขอจำวัดอยู่ด้วย
เพราะต้องมาทำธุระประมาณสักสามสี่วัน
ทีนี้พอหลังเกิดเหตุปุ๊บอยู่พระรูปนี้ก็บอกว่า
ต้องรีบกลับแล้วแล้วออกจากวัดไปแล้วด้วยค่ะ
ทีนี้พอไปตรวจสอบในกุฏิของ
หลวงพ่อประโยชน์หรือพระโยชน์นะที่เสียชีวิตที่มรณภาพนะคะ
ปรากฏว่าข้าวของเครื่องใช้มันกระจัดกระจายไปหมดเลย

พระรูปที่ว่ามาจากกรุงเทพรูปนั้นน่ะ
มาเรียกให้อาตมาเนี่ยไปช่วยพระประโยชน์หน่อย
ตอนที่ไปถึงเนี่ยภาพที่อัตมาเห็นนะนะ
คือขาขวาของพระโยชน์เนี่ยพาดอยู่บนเตียง

พอจะเข้าไปช่วยถามว่าเกิดอะไรขึ้น
โยชน์พยายามจะพูดอะไรบางอย่างแต่พูดไม่ได้แล้วก็อ้วกออกมา
อัตมาเลยรีบเรียกกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนพระอีกรูปนึงมีอาการดูแบบร้อนรน
แล้วก็รีบเดินออกเดินทางออกจากวัดไปเลย
บอกต้องไปทำธุระนี่นี่ท่านจำลองให้ดูด้วยว่าเนี่ยเจอสภาพนี้เลย
ทงชัยเล่าต่อด้วยว่าเช้าวันเกิดเหตุ
พระโยชน์มีปากเสียงกับพระรูปนั้นแหละ
หลังจากที่พระโยชน์นำอาหารเนี่ยแบ่งที่ได้จากบินทบาท

ทำให้พระรูปนั้นไม่พอใจที่พระโยชน์เอาอาหารไปแจกจ่ายคนอื่น
เข้าใจว่าอยากจะฉันด้วยหรือเปล่า
เพราะว่าตัวพระรูปนั้นเนี่ยไม่ได้ออกไปบินทบาท
ตอนนี้ก็ตามมา แล้วลุงรีบไปไหนให้เด็กเรื่องคนแล้วบอกว่ามัน นี่เขาอยู่โรงพยาบาลไม่รู้ว่าอี อี ผันพืชที่ใช่ไหมแต่ว่าลุงอยู่ในเหตุการณ์ต้องรับผิดชอบตรงนี้กันนะ ล่าสุดผลชนสูตรเบื้องต้นของ
พระโยชน์นะคะออกมาว่าท่านมรณภาพจากเลือดคั่งในสมองค่ะ แต่เดี๋ยวก็ต้องรอตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งแหละว่าเลือดคั่งในสมอง
มันเกิดจากอะไรแล้วร่องรอยฟกช้ำตามร่างกายเกิดจากอะไรแบบไหนยังไงบ้างตอนนี้ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐาน
จากที่เกิดเหตุมาส่วนหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็เตรียมจะเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย